คุณผู้ชมคะยังต้องช่วยกันตามหาค่ะคนหลงป่าเก้าวันแล้วนะคะ
ในหลุบเขาเป็นคนรูปร่างเตี้ยคือคล้ายกับคนแคระแล้วก็หลังคล่อมด้วย
หายเข้าไปในป่าเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงด้านจังหวัดเพชรบูรณ์ตั้งแต่ สิบหก ธันวาคม คนนี้ค่ะ
คือคนใกล้ชิดอะบอกว่าไม่รู้ว่าไปทำอะไรลบหลู่เจ้าป่าเจ้าเขาหรือเปล่า ก็เลยจนถึงวันนี้ยังหาไม่เจอสักที ครับ
แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าที่ยังหาไม่เจอมันมีอุปสรรคเยอะนะคะ
เรื่องของระดับน้ำเรื่องของโขดหินหลายอย่างมันเสี่ยงอันตราย
แต่ว่าสิ่งที่ในหลุบคนนี้นำติดตัวไปตอนเข้าป่าก็มีหลายอย่าง
มีโทรศัพท์เครื่องหนึ่งหม้อสนามหนึ่งใบขนมขบเคี้ยวเป็นสิบกว่าแท่ง
น้ำอัดลมขวดใหญ่ขวดหนึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสี่ห่อ
ก็เลยยังมีความหวังว่าน่าจะยังมีชีวิตอยู่
และมีพระรูปหนึ่งท่านนั่งทางในแล้วก็บอกว่ายังมีชีวิตอยู่นะในหลุบคนนี้ยังมีชีวิตอยู่
นายวีรยุทธ์เกษามูลอายุสามสิบหกปีค่ะคนนี้นะคะภาพซ้ายมือในหลุบนะคะ
อย่างที่บอกว่าเขาตัวเล็กนะคะตัวเตี้ยคล้ายกับคนแคระแบบนี้ค่ะหลังคล่อมด้วย
เป็นชาวบ้านบ้านหนองแม่นาหลงอยู่ในป่าเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงด้านจังหวัดเพชรบูรณ์
ถ้าท่านดูภาพขวามือเนี่ยฮะจะเห็นว่าป่าทุ่งแสลงหลวงเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ

กว้างใหญ่ภายศาลฮะต้นไม้เนี่ยรกทึบแล้วก็จะมี ลำน้ำเนี่ยพาดผ่านตรงกลางแบบนี้
การค้นหายากเพราะระดับน้ำสูงด้วยค่ะแล้วก็มีโขดหินด้วยค่ะแล้วก็ป่าค่อนข้างจะทึบพอสมควร
คือในหลุบเนี่ยค่ะเดินทางไปกับนายราเชนสมนรินน้าชายนะคะไปยิงปลาในลำน้ำเข็กเหนือแก่ง เอ่อไปประมาณสักหกกิโล
เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าก็ช่วยกันอย่างเต็มกำลังนะคะทั้งเจ้าหน้าที่ป่าไม้ทั้งทหารทั้งกู่ภัยทั้งชาวบ้านคือระดมกำลังกันค้นหาค่ะ
คือเขาก็แบ่งกำลังกัน จุดโน้นจุดนี้เดินเท้าเข้าไป แต่ยังไม่เจอ ครอบครัวทำพิธีเปิดป่าเพื่อค้นหาก็ยังไม่เจอ
ช่วงเย็นเมื่อวาน ไปเจอ ผู้ชายอายุสิบเก้าเป็นชาวบ้านที่ร่วมทีมในการค้นหานะก็หลงป่าไปอีกรายตอนช่วยหา แต่โชคดีว่าไปเจอลอยตัวอยู่ในน้ำ ครับ
เราก็เลยให้ทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้นะคะ ไปที่อุทยานทุ่งแสลงหลวงเลยนะคะไปที่จุดแก่งบางระจันอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์
ตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะ ลำบากพอสมควรระดับน้ำก็เยอะด้วยนะคะผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจุดที่ในหลุบพลัดหลงไปเนี่ยอยู่ห่างออกไปตั้งเจ็ดกิโล